ถ้าท่านผู้สมัครได้เป็นผู้ว่ากทม.
ท่ามกลางผังเมืองอันแออัดของกรุงเทพ
ท่ามกลางนโยบายที่ท่านหาเสียงกันว่า
ซึ่งแป้งถือว่าปัญหาสุขภาพเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคน
นอกจากโรคโควิดแล้วเนี่ยแป้งเกรงว่าโรคมะเร็งปอด
กำลังเป็นเทรนด์ขาขึ้นของเราเช่นกันนะคะ

แต่ว่าแป้งก็เชื่อนะคะว่าท่านผู้สมัครเนี่ยจะต้องตอบผ่านคำถามนี้ได้
เพราะเป็นคำถามจากคนเมืองอย่างแป้ง

นั่นเองก็มาจากไอ้เครื่องยนต์ดีเซลที่เผาไหม้ไม่เต็ม
การเผาชีวมวลส่วนหนึ่งมาจากพวกโรงงานอุตสาหกรรม
งั้นแต่เรามีสี่มาตรการที่ต้องทำนะ

ต้นตอที่เกิดผมว่ารถดีเซลควันดำนี่แหละ

แต่ว่าปัญหานี่คือเราไปดูตรงกลางถนนก็ได้ช่วงช่วงได้ช่วยได้อันหนึ่ง

เช่นการก่อสร้างอาคารถ้าใช้รถควันดำ
เอาพรบควบคุมอาคารมากำกับได้ไหม
หยุดการก่อสร้างเลย ถ้าใช้รถควันดำ
หรือว่าแผ่นปูนถ้ารถปูนปล่อยควันดำ

ต้องติดตัวมอนิเตอร์เลยไหมว่าปล่อยควันไหม
ชีวมวลมันที่เผานอกกรุงเทพ
ต้องไปหาต้นตอครับกทมต้องเป็นเจ้าบ้านที่ไป
ลุยว่าจุดไหนคือปัญหาแล้วก็เอาตรงนี้มาแก้

อันแรกต้องกำจัด อันที่สองถ้ากำจัดไม่ได้จริงๆเนี่ย

เพราะประชาชนในกลุ่มเปราะบางหลายที่ไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน
หน้ากากป้องกัน พี เอ็ม กลุ่มเปราะบาง
ผู้มีรายได้น้อยคนแก่คนชรา

ในโรงเรียนในโรงพยาบาลในศูนย์สาธารณสุข

อันที่สามคือต้องบรรเทาฮะ

ช่วงที่เรารู้ว่าฝุ่นจะมาเยอะเนี่ย

เช่นกำจัดโซนในโซนนี้มี
ฝุ่นเยอะชะลอการเอารถเข้ามา

เพราะต้นไม้เนี่ยช่วยในการบรรเทาฝุ่น
ยเฉพาะต้นบางต้นนั่นเองอย่างต้นทองอุไรเนี่ย

เพราะใบมันจะมีหนามมันจะมีหยาบ

งั้นปลูกต้นไม้ล้อมกรุงเทพให้ได้ล้านต้นเลย
ผมว่านี่ก็จะช่วยในการบรรเทาฝุ่นได้

ก็คือเตือนภัยและพยากรณ์
ปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันก้าวหน้าฮะถามว่าฝุ่นทำไมมีเพราะว่าอากาศมันกด อีกหนึ่งนาทีครับ

เรามีเซ็นเซอร์ทั่วกรุงเทพได้ไหม
เอกชนร่วมกันติดเซ็นเซอร์แล้วก็บอกเลยว่า
Real time เลยว่าปัจจุบันเนี้ยค่าฝุ่นเป็นเท่าไหร่

นั้นตามป้ายรถเมล์ตามโรงเรียนตามโรงพยาบาล
ทำให้คนเนี่ยสามารถรู้สถานการณ์แล้วก็ใส่หน้ากากได้
แต่ว่าไอ้สี่มาตรการเนี่ยเริ่มจากการกำจัด

แล้วก็ต้องช่วยป้องกันประชาชนที่อ่อนแอหน้ากากต้นทุนแพง
อาจจะช่วยประชาชนในการเปลี่ยนเครื่องยนต์ดีเซลด้วย
อินโดนีเซียเก่าเราจะมีช่างยนต์มาช่วยเปลี่ยน
เพื่อให้ต้นทุนเขาถูกลงเขาสามารถเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าได้
และอันนี้อันที่สี่ก็คือการพยากรณ์การบอกเหตุ

ต้องทำกรุงเทพให้เป็นเมือง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กทมจะเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คนก็ไม่ต้องไปกระจุกตัวที่ใน สำนักงานเขต
ทุกอย่างเนี่ยคนจะกระจายความหนาแน่นออก
การเดินทางธุรกิจการทำงานเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เมื่อคนเบาบางลงฝุ่นก็ลดลง
นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่าน่าจะทำได้ทันที
แล้วก็เรื่องอื่นๆเนี่ยครับก็รณรงค์
รณรงค์ให้คนเนี่ยนะครับเปลี่ยนมารถไฟฟ้านะครับ
ใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นมีแรงจูงใจเติมเข้าไป
ก็จะทำให้คนเนี่ยอยากใช้อุปกรณ์เครื่องยนต์ต่างๆ

พูดถึงเรื่องการเผาเนี่ยอาจจะคิดว่าเพราะกรุงเทพมันมีเผาเหรอ

กรุงเทพโซนเหนือหรือโซนตะวันออก
ที่บางจุดเนี่ยเขายังมีการเพาะปลูก

ผมคิดว่านโยบายที่ผมได้กล่าวเมื่อ

คือถ้าใช้ขนส่งมวลชนเยอะลดการใช้รถส่วนตัว
ความหนาแน่นในการจราจรการปล่อยควันปล่อยมลพิษเนี่ยมันก็จะน้อยลง
หรือว่ายาแรงขึ้นไปอีกเนี่ยก็เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอยู่แล้ว
ในการที่จะห้ามรถบางประเภทเข้าในเขตชั้นในหรือเขตไหนก็ตามในบางช่วงเวลา
ผมคิดว่า สองสามเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเร็วๆที่ทำได้ในกรุงเทพมหานครครับ
เกิดจากการก่อสร้าง เกิดจากการเผาในที่โล่ง
มาตรการ สามสี่ อย่างก็คือ หนึ่ง
รับรู้ สอง รับมือ สาม ร่วมมือ
รับรู้ยังไงเรารู้รู้ก่อนเวลาปั๊บก็แจ้ง real time เลย
หรือตรวจฝุ่นแบบอัจฉริยะนี่คือการรับรู้
รับมือรับมือเราทำไงเบื้องต้น
ปัญหาแรกก็คือถ้าถ้าเกิดช่วงเขาเรียกว่า ระยะแรกก็
อย่างเช่นหยุดโรงเรียนสามวันห้าวันเจ็ดวัน
แล้วก็ส่วนระยะยาวก็คือใช้กฎหมายมาบังคับนะครับ
หยุดหยุดเรียนแล้วใช้กฎหมายบังคับ
แล้วมาตรการระยะยาวก็ต้องใช้พลังงานสะอาดครับพลัง